นี่คุณผู้ชมดิฉันกำลังดูไลฟ์อยู่ของ เฟซบุ๊ก สสเต้

ยังอยู่ค่ะมีลงมาที่ฝั่งด้วยเนี่ยนะคะ
แต่ตอนนี้ที่กำลังไลฟ์อยู่นะตอนนี้เลยอยู่บนเรือ
คือสสเต้บอกแล้วว่าวันนี้
อันนี้เป็นภาพสดล่าสุดที่ไลฟ์อยู่เลยนะ
คือเขาลงเรือที่ท่าเรือนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็ลงเรือหาต้นไม้หาใบไม้หาอะไรของเขา
ใช่เขาโพสต์ในเฟซบุ๊คว่าต้องการหาดอกไม้บางชนิด

มันมีเป็นเหมือนกับใบไม้แห้ง

ที่เมื่อวานนี้บางแจ๊กเขามีการเอามาไลฟ์แล้วก็เชื่อว่าผ้าสีขาวผ้าลูกไม้เนี่ย
เป็นผ้าคลุมของคุณตังโมนี่ค่ะทางสสเต้นายมงคลกิจ
แล้วก็ทนายกุ้งทนายกฤษณะเนี่ยนะคะก็ไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามจุดแรกเลย
จะตรวจสอบตรงริมแม่น้ำหลังจากที่จะตามหาแหละ
ใบไม้แห้งน่ะมันคือต้นอะไรกันแน่เอาไปเปรียบเทียบว่ามันจะตรงกับใบไม้แห้ง
อันนี้คือใบไม้แห้งที่พบในผ้าสีขาวของคุณตังโม
ที่บังแจ๊กเขาเอามาให้ดูเมื่อวานนะคะ ที่อ้างนะอ้างว่าพบในผ้าของคุณแตงโม
ใช่ค่ะทีนี้ก็พอบังแจ๊กเนี่ยเขาบอกแล้วนะว่าเขาได้ผ้าผืนนี้
มาจากคนศรีกากีแล้วไม่ได้ส่งผ้าผืนนี้ให้กับพนักงานสอบสวน
ก็คือคงคิดว่าอยากส่งให้บังแจ๊กอะ เออทีนี้ อ๋อ หลายคนถามทำไมอะ
ทำไมมันถึงต้องไปอยู่ในมือบังแจ๊กอะ ทำไมอะ ใช่ เออ
อันนี้ยังไม่ได้คำตอบนะแต่สสเต้บอกว่าเอางี้อย่าเพิ่งต่อว่า
อย่าเพิ่งต่อว่ากันเรื่องนี้จริงไม่จริงยังไงต้องมีการตรวจสอบ
ต้องไปผ่านกระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์เพราะว่าสสเต้เองเขาบอกว่าเขาจะส่งตรวจสอบ
สาม ที่เลยในไทย สอง ที่ที่อเมริกาอีกหนึ่งที่เอาฟังเสียงที่ให้สัมภาษณ์
เมื่อเช้าหน่อยค่ะ ผ้าผ้าที่คุณแจ็คได้มาไม่รู้ว่า
เป็นผ้าจริงหรือผ้าปลอมถูกป่ะเราก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้
จนกว่าผ้านี้จะส่งมอบไปที่กรรมธิการ ของวุฒิสภาที่คุณหญิงหมอ
ดูแลอยู่แล้วก็ส่งไปให้ที่ กระทรวงยุติธรรมถูกป่ะให้ราชการ
เขาเป็นคนจัดการ เพราะว่ามันจะต้องตรวจสอบหนึ่งคือตรวจสอบ
ค่า พี เอช ของน้ำแม่น้ำเจ้าพระยากับค่า แล้วก็ตรวจสอบ
เอ็น เอ แล้วก็ตรวจสอบ รอยคราบเลือดว่ามันคราบเลือดมัน

คุณผู้ชมคะหลายคนที่ตามข่าวนี้
เอาจริงบางคนก็เชื่อบังแจ๊กบางคนก็ไม่เชื่อ
ไม่ได้โทรไปบางแจ๊กก็โทรไลน์เข้ามาฝ่ายเดียวเลย

ให้ทนายตั้มระวังตัว
บอกว่าระวังตัวให้ดีนะครับ
ผู้ใหญ่แจ้งมาเขาจะเล่นงานพี่

ทนายตั้มบอกว่าเอ้าผมไม่เคยให้เบอร์บังแจ๊กเลยนะ

แล้วก็อยู่ก็ส่งข้อความพยายามโทรหาผมแบบนี้นะฮะ
ทนายตั้มเนี่ยโพสต์ระบุว่าบังแจ๊กเคยพยายามติดต่อมา
แล้วก็ล่าสุดสสเต้ก็ดัน

ดันไปให้ไลน์ส่วนตัวของผมกับบังแจ๊กอีก
ผมไม่คุยกับคนประเภทนี้กับคนแบบนี้หรอกครับ

สสเต้กับอดีตทนายแม่ก็ไม่ทันเกมบ้าที่ตาม
คือทนายตั้มบอกว่าสสเต้กับทนายกฤษณะ

บ้าจี้ตามเขาไปเชื่อข้อมูลแล้วไปไลฟ์ด้วยกันสามคนอีก
ทีนี้ทนายตั้มก็เลยติดแฮชแท็กไว้ด้วย

ห้อง หมาอย่างนี้เหรอ?

มันจะทำให้สังคมบางส่วนไปเชื่อเรื่องหลอกลวงที่สร้างขึ้น
ที่ผ่านมาเขาสร้างเรื่องเท็จหลอกลวงมาเท่าไหร่แล้ว
สติครับสติอย่าให้ราคาคนประเภทนี้
อันนี้เป็นข้อความที่ทางทนายตั้มได้โพสต์ออกมา

ลองส่งคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยค่ะ
ในมุมคุณผู้ชมเชื่อบังแจ๊กไหมว่านี่คือผ้าของคุณตังโม

ช่วงนี้เวลาไปส่องนะต้องส่องหลายทนายนะ

เขาจะไลฟ์อะไรทนายตั้มก็ส่องว่าเคลื่อนไหวยังไง
ทนายกิจสนะทนายรณรงค์ นี่ทนายรณ
เต้อีก ทนายรณรงค์ก็ส่ายหัวกับเรื่องบังแจ๊กเหมือนกันนะคะ ใช่ฮะ